สนับสนุนโดยรุ่นใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power.
กลับมาสนุกสนานกันต่อนะครับกับ รายการอบตมหา สนุ ค่ะ มหา สนุ
ช่วงนี้เราจะมาทำอะไรกันครับน้องพลอย
ช่วงนี้เราจะมาทำอาหารของดีของเด็ดของที่นี่กันค่ะพี่ลิงค่ะ
ผมเพื่อช่วงชิงเงินสนับสนุนชุมชนของเรามูลค่า๑๐๐๐บาท

กับการแบ่งชาวบ้านในตำบลเป็นสองทีมครับ
เพื่อแข่งขันกันทำอาหารพื้นบ้าน

ทีมที่ชนะจะได้รับทุนสนับสนุนชุมชน

ซึ่งอาหารพื้นบ้านในวันนี้จะเป็นอะไร
เราไปถามน้องพลอยกันเลยดีกว่าครับ
เมนูที่เป็นที่สุดของวันนี้ก็คืออะไรครับผม
วดอกแคค่ะพี่ลิงค่ะ
อัวอัวคือดอกแคร์อ๋อ อัวดอกแค
ณะของมันก็คือเหมือนกับเป็นห่อหมกอะค่ะ อ่า อ่า

ไม่ที่นี่เนี่ยดอกแคร์เขาค่อนข้างที่จะใหญ่ฮะ
ดอกแค นาแค นาให่ ญ่ๆ บาน ใช

อัวดอกแคร์ของคนตำบลนี้เนี่ย
จริงแล้วก็คือห่อหมกเนื้อปลาน้ำโขง
ที่นำไปยัดไส้ใส่ดอกแคร์นั่นเองล่ะครับ
ซึ่งวิธีการทำอัวดอกแคร์นั้นก็ไม่ยากครับ
เพียงนำเครื่องสมุนไพรต่าง

มาตำรวมกันกับข้าวแช่
จากนั้นเติมเนื้อปลาสับและเนื้อหมูสับลงไป

เสร็จแล้วนำไปยัดใส่ในดอกแคร์จากนั้นก็นำไปนึ่งหรือชุบแป้งทอดก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการแล้วล่ะครับ
อย่างนี้ดีกว่านะครับ แนะนำคณะกรรมการท่านแรกของเราอยู่ตรงนี้นะครับผม
ท้องถิ่นอำเภอเมืองหนองคายนะครับ

วัสดีครับ สวัสดีโอ้นี่นะแห ม
ท่านที่สองนะครับ เหมือนเดิมครับผม

นายกอบตสีกาย

ครับผม เราก็จะให้คะแนนตามอาวุธ

อาวุธคือในการใส่นี่แหละ

ในเกมนี้ของเรานะครับผม
อบตขอปรุงกับเกมแซ่บนัวอัวดอกแค

ให้มีรสชาติแซ่บและนัวถูกใจกรรมการที่สุด
ผู้ชนะรับทุนสนับสนุนชุมชนไปเลย หนึ่งหมื่น บาท
ตอนนี้เราไปพบกับชาวบ้านทั้งสองทีมกันเลยดีกว่าครับ

คุณแม่กุหลาบพวงสากะค่ะ

ค่ะ แพ้ชนะไม่เป็นไรค่ะ

เราอยู่ตำบลเดียวกันค่ะ
โอ้ น่ารักมากเลยนะเนี่ย

ชื่อนางกิมเฮียงอู่สำราญค่ะ

คิดว่าเราจะชนะเขาไหม
มาก แม่ คิดว่าเราจะชนะไหม เสียงดังมา ก
ทีมสีส้มนี่ดูมุ่งมั่นเกินร้อยกันจริง
เอาเป็นว่าตอนนี้เราไปดูวัตถุดิบที่จะใช้ทำเมนู
วดดอกแคกันสักหน่อยดีกว่าครับ วัตถุดิบนะคะก็มีน้ำมัน

พร้อมไหมวัตถุดิบคือดอกแครมีแล้ว

มีวัตถุดิบให้ครบหมดเลยมันก็ไม่สนุกสิครับพี่ลิง
เพราะพวกเราเนี่ยอยากให้แม่พ่อเขาได้ออกกำลังกายกันสักหน่อย
ด้วยการออกไปพายเรือหาป่า
ที่บึงน้ำข้างอบตยังไงล่ะครับ
ขอให้โชคดีจ้า
พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว พร้อมครับ
ภารกิจตามหาปลาเพื่อนำกลับมาเป็นวัตถุดิบแข่งขันกันทำอัวดอกแคเริ่มต้นแล้วล่ะครับแม่
ซึ่งตอนนี้ชาวบ้านทั้งสองทีมเนี่ยก็กำลังเดินทางกันมาด้วยรถปิกอัพอีซูซุดีแม็กคันแกร่งของเรา
และนี่ก็คือบึงน้ำใหญ่ข้างอบตจุดหมายปลายทางที่ทั้งสองทีมจะต้องมาหาปลากันในวันนี้นั่นเองล่ะครับ
โดยทีมสีฟ้าครับเขาต้องการปลาช่อนมาทำอั่วดอกแคส่วนทีมสีส้มนั้นพวกเขาต้องการปลานิลงานนี้สนุกสนานแน่นอนล่ะครับ
เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่หนองกลางตำบลสีกายแล้วนะคะ เพื่อที่จะหาปลา สีส้มต้องหาปลานิลสีฟ้าต้องหาปลาช่อนเพื่อทำเมนูอั่วดอกแคพอ
พอพร้อมแล้วหรือยังคะ พร้อมแล้ว ถ้าพร้อมแล้วจะรอช้าอยู่ใหญ่ไปแจวกันเลยจ้า ไปเลย
พอน้องพลอยให้คิวปุ๊บชาวบ้านตัวแทนของทั้งสองทีมก็รีบจ้ำพายกันสุดชีวิตแบบตาลีตาเหลือกเลยล่ะครับโอ้ย
แต่ต้องบอกก่อนครับว่าในบึงแห่งนี้เนี่ยจะมีข้องลอยติดอยู่กับเสาไม้ที่มีธงสัญลักษณ์สามเหลี่ยมแบบนี้สิบข้อง
แต่จะมีปลาอยู่เพียงแค่สี่ข้องเท่านั้นนะ งานนี้อยู่ที่ดวงล่ะครับ

ไปดูทีมสีฟ้ากันบ้างดีกว่าครับล้วงนานแบบนี้เนี่ยมีปลาแน่นอน ไม่ใช่ ได้อะไร
ไม่ใช่เราไม่เอากบเราจะเอาปลาพ่อไปต่อไปต่อ
นี้ทั้งสองทีมก็กำลังรีบเร่งกัน
หลุดมือครับใจเย็นครับพี่จับดีหน่อย
ดูทีมสีฟ้าสิมีหัวเราะเยอะด้วย
ไม่ต้องทำหน้าจะร้องไห้เลยรีบไปหาใหม่เดี๋ยวนี้เร็ว
มาดูทีมสีฟ้าบ้างสิเมื่อกี้นี้หัวเราะใช่ไหม
ไหนได้ปลากับเขาหรือยังล่ะ ปลาตั้งโก
ปาต้องโกก็มาเหรอเนี่ยบ้าบอที่สุด
ทั้งสองทีมเรียกว่าเจอสารพัดปลาล่ะครับ
แต่ยังไม่มีทีมไหนได้ปลาที่ตัวเองต้องการเราไปลุ้นกันต่อดีกว่า
แม่หวังว่าทีมสีส้มจะไม่ล้วงเจอปลากระป๋องนะครับ
มาจริงพูดยังไม่ทันขาดคำ เวลาผ่านล่วงเลยมาสักพักใหญ่แล้วล่ะครับ
มาลุ้นทีมสีฟ้ากันดีกว่าภาวนาให้ได้ปลานะปลาปลาปลา เฮ้ยได้ปลา

กว่าจะได้ปลามาเนี่ยเล่นเอาหอบกันเลยล่ะครับเอาเป็นว่าตอนนี้เราไปตรวจสอบกันหน่อยสิว่าปลานิลของทีมสีส้มและปลาช่อนของทีมสีฟ้าจะตัวใหญ่กันขนาดไหน ไหนไหนไหน
ช่อนค่ะแต่ว่าตั้งแต่ต้นแล้วพลอยย้ำแล้วนะคะว่าสีส้มต้องหาปลานิลและสีฟ้าต้องหาปลาช่อนถูกไหมแบบนี้แล้วเราจะทำยังไงแม่แม่เขาต้องการแม่แม่สีส้มต้องการปลานิล ทำยังไงดี นี่แหละครับที่เรียกว่าน้ำใจของคนตำบลเดียวกันถึงแม้

นี้ทั้งสองทีมได้ปลาที่ตัวเองต้องการแล้ว

อั่วดอกแคร์กันเลยดีกว่าครับ
สีส้มก็ใส่เนื้อปลา

อัวดอกแคจะเป็นสีใดนะครับ

ตมหาสนุก